เรื่องต่อไปนี้ก็ทำเอาคนรักน้ำรักปลาใจสลายเหมือนกัน

แล้วก็นำงูไปปล่อยที่อื่น

แล้วคราวหน้าเนี่ยก็คงจะต้องหาทางระมัดระวัง
ป้องกันไม่ให้งูมันเข้ามาในบ่อปลาอีก

เกี่ยวกับการล่าเหยื่อของงูเนอะ
ปกติเราก็เห็นมันกินหนู
แมวก็ว่าไปนี่มากินสัตว์น้ำแล้วอะ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ